ท่านผู้ชมครับมีคดีที่พ่อค้าขายส้มตำ

แล้วก็ไปยัดข้อหาค้ายาไอซ์

พอเขาไปช่วยลูกสาวออกมาเนี่ย
ก็ถูกแจ้งข้อหาว่าพาผู้ต้องหาหลบหนี
แล้วก็บอกว่ามีคดีเก่าเรื่องการกันโชคทรัพย์
ก็ต้องประกันตัวออกมาสู้คดีเนี่ยนะฮะ
บอกว่าวันนั้นมีคนไปสิบคนได้
เป็นตำรวจหกอีกสี่คนเป็นพลเรือนนะครับ
พ่อค้าขายส้มตำคนนี้ชื่อนายศักดิ์ชัยแน่นอุดรนะครับ
วันนี้ตำรวจกองกำกับการสืบสวน
กองบังคับการตำรวจนครบานหนึ่งนะฮะ
ที่เขาบอกว่าถูกไปยัดยาเสพติด

ก็ได้ให้มายืนยันภาพถ่ายผู้ชายสี่คนนะครับ
ที่นายศักดิ์ชัยบอกว่าร่วมกับตำรวจสายสืบ
ของกองบังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
ไปยัดยาไปรีดไถเงินเขานะครับ
คนนี้ตามที่นายศักดิ์ชัยบอกนะครับ
มีนายสุธิศักดิ์จรัสศรีหรือว่านายเพชร
นายสิทธิชานาคะชัยยะหรือนายโย
ทั้งสองคนถูกกล่าวหาว่าเป็นสองในสามของชุดจับกลุ่ม
ที่ไปตรวจค้นด้านในของบ้านพัก
ร่วมกับตำรวจสืบหนึ่ง
โดยนายสิทธิชาถูกกล่าวหาเพิ่มเติมว่า
เป็นผู้ที่อ้างว่ามาตรวจยาเสพติด

นายพาคินอิ่มสะอาดหรือว่านายบอมถูกกล่าวหาว่า
เป็นคนควบคุมตัวนางสาวสโรชาแน่นอุดร

มาที่กองบังคับการสืบสวนของตำรวจนครบานหนึ่ง
แล้วก็นายเชษฐาปานศรีหรือว่าในต่อ
เป็นคนที่มาเจรจารีดไถเงินเรียกเงินห้าหมื่นบาท

หัวหน้างานสอบสวนกองบังคับการ

พยายามกดดันแล้วก็ตามตัวทั้งสี่คน

เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาภายในวันพรุ่งนี้นะครับ
หากวันพรุ่งนี้ยังไม่มาพบตำรวจ
จะขออำนาจศาลออกหมายจับนะฮะ

จากกรณีเข้าไปตรวจค้นบ้านพักของเขา
โดยไม่มีหมายค้นนะครับแล้วตัว
ก็ไม่ใช่ตำรวจด้วยสี่คนนี้นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับจากการสอบสวน

ข้อกล่าวหากับตำรวจสายสืบ

ตำรวจนครบานหนึ่ง หกนายนะครับ
โดยมีพันธมตรีบัญชาเจือจาน

ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา

ซึ่งในทางสอบสวนจะมีการตรวจสอบ

ทั้งการตรวจค้นการจับกลุ่ม

ในกรณีที่เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษ
ของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบราม

ปปศหรือไม่เพราะว่าถ้า
ไปในนามของสายสืบของ

หรือเปล่าอันนี้คุณต้องแจงให้ได้นะครับ

ก็ได้ให้นายศักดิ์ชัยพ่อค้าขายส้มตำ

เพื่อจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงเลยนะฮะเอาเวลาจริงเลย
ตามเวลาที่ใกล้เคียงกับช่วงเกิดเหตุเลย

กองบังคับการตำรวจนครบานหนึ่งนะฮะ

ก็ให้ปิดไฟให้หมดเลยเอาให้มืดสนิทเลย

จะได้ดูว่ามันมืดขนาดไหนอะไรยังไง
จากการตรวจสอบที่ชั้น๒
ที่ผู้เสียหายอ้างว่ามีการคุยกันเรื่องเงิน

พบว่าเมื่อมองลงมาที่ข้างล่าง

แต่ถ้าไม่รู้จักมันจะมองหน้าไม่ชัด

ก็เพื่อพิสูจน์การให้การของ

แล้วก็ที่บ้านพักย่านพระรามหกซอยยี่สิบสอง

ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรม

เพราะว่าคดีนี้คู่กรณีเป็นตำรวจนะฮะ
แล้วก็อยู่ในตำรวจ

ว่าจะมีตำรวจชุดอื่นมาทำคดีก็แล้วแต่

ปฏิกิริยาบางอย่างที่น่าสงสัย

ตำรวจนครบานจะมีความคืบหน้าไปมาก

อยากให้ตำรวจที่ไปตรวจสอบที่บ้าน

เพราะไม่กี่วันก่อนก็มีจดหมายจ่าหน้าซอง
ชื่อของพ่อค้าขายส้มตำกับลูกสาว
มีเนื้อหาเชิงข่มขู่มาด้วยนะครับ
ดีมันไม่ไม่คืบหน้าคือเขาจะกลัวเขาช่วยกัน ช่วยกัน ทำไมเราถึงกลัวคดีไม่คืบหน้า เพราะว่า ผมมองมองดูแล้วมันมัน
ไม่ขอออกสื่อตรงนี้ครับไม่สบายใจไม่สบาย
ในส่วนเราคิดมันก็มองในมุมอีกมุมหนึ่งเขาสีเดียวกัน

คือเขาก็กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย

ขอให้คุ้มครองความปลอดภัย
ให้กับผู้เสียหายกับครอบครัวขอให้กองปราบเนี่ยรับโอนคดีจากสน.พญาไทมาอยู่ในความรับผิดชอบของกองปราบนะฮะซึ่งตอนนี้กองปราบเองบอกว่า
เดี๋ยวก็ต้องรับเอกสารไว้แล้วต้องพิจารณาตามขั้นตอนต่อไปนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจตำรวจในท้องที่นะ แต่อยากให้กองปราบช่วยสืบอีกแรงหนึ่งเพราะผมรับไม่ได้นะครับกับการที่เขาเป็นข่าวดังทำไมตำรวจปล่อยให้มีการข่มขู่คุกคามพยานถ้ามันเกิดขึ้นกับใครแม้แต่นักข่าวหรือประชาชนเนี่ยเป็นข่าวแล้วยังมีการคุกคามพยานได้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับ

เห็นภาพกันชัดนะคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยังไงบ้าง
หลังจาก สิบสาม สิงหาคมพ่อค้าส้มตำไปแจ้งความ
ว่าถูกตำรวจกองกำลังการสืบสวน
กองบังคับการตำรวจนครบันหนึ่งยัดยาเสพติด
เรียกเงินห้าหมื่นบาทเพื่อแลกกับการปล่อยตัวเนี่ยนะคะ
นายศักดิ์ชัยพ่อค้าขายส้มตำคนนี้บอกว่า
กลางดึกสิบสิงหาคมขายส้มตำอยู่ดีๆแถวแถวถนนพระรามหก
ลูกสาวมาบอกว่าถูกตำรวจค้นบ้านเขาก็รีบกลับไปบ้าน
เจอตำรวจนอกเครื่องแบบกว่าสิบคนนะคะค้นบ้านอยู่
ไม่มีการแสดงหมายค้นด้วยแล้วก็บอกว่าเจอยาไอซ์จำนวนนึง
แต่ไม่แสดงให้ดูนะคะ แล้วก็ควบคุมตัวลูกสาวของเขาไป
ที่กองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
ให้นั่งอยู่ใต้อาคารนะคะในมุมมืด
แล้วก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบคุมตัวอยู่หนึ่งคน
พอนายศักดิ์ชัยไปถามว่ามีความผิดอะไร
ตำรวจไม่ตอบนายศักดิ์ชัยก็เลยพาลูกสาวกลับ
จากนั้นตำรวจตามมาจับตัวนายศักดิ์ชัยไปแทนค่ะ
ให้เหตุผลว่าก็นายศักดิ์ชัยพาผู้ต้องหาหลบหนี
แล้วก็แจ้งว่ามีหมายจับด้วยนะข้อหากันโชคทรัพย์
นายศักดิ์ชัยยืนยันว่าไม่เคยทำผิดกฎหมายอะไรเลย
จากนั้นก็มีคนมาบอกเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ
มาบอกว่าให้เอาเงินมาห้าหมื่นบาทเป็นค่าประกันตัวออกไป
นายศักดิ์ชัยก็เลยโทรศัพท์หาลูกสาว
ให้ลูกสาวเอาเงินมาให้เพราะว่าตัวเองก็กลัวจะติดคุก

ก็เลยตัดสินใจเอาเงินไปให้แล้วก็ไปแจ้งความค่ะ

พฤติการของตำรวจแบบนี้มันมีความผิดในลักษณะไหน

ทนายเดชากิติวิทยานันต์ค่ะทนายความชื่อดังก็บอกกับเราว่า
กรณีที่ตำรวจยัดยาประชาชน
ถ้าตำรวจผิดจริงยัดยาจริงเนี่ยนะ
ถ้ามีหลักฐานชัดเจนเพียงพอ ควรไล่ออกนะ
ตำรวจที่ทำผิดเนี่ยควรจะไล่ออกไปเลย
เพื่อป้องกันไม่ให้ไปทำผิดกับคนอื่นอีก

เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจในฐานะที่เป็นผู้รักษากฎหมาย
เพราะถ้าแค่เจอว่าทำผิดสั่งย้ายไปก่อน
ก็ยังสามารถทำงานได้ไง ยังรับเงินเดือนได้ด้วยไงครับ
ยังมีสิทธิ์ไปทำผิดกับประชาชนได้อีกด้วยไง
แต่ถ้าหากว่าตำรวจในนั้นถูกใส่ร้ายนะคะ
ตำรวจในนั้นก็ต้องรีบหาหลักฐานมาชี้แจงค่ะ
คือถ้าเป็นเรื่องของการยัดยานะการตบทรัพย์ตามที่เป็นข่าวเนี่ย
ถ้ามีพยาหลักฐานชัดเจนนะผมย้ำนะชัดเจนเลย
ผู้เสียหายยืนยันมีเงินทองมีพยานอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนเนี่ย
ก็ไม่ควรเลี้ยงไว้นะก็ควรจะให้ออกจากราชการถ้าชัดเจนนะครับ
เราเป็นตำรวจมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย
ถ้าตำรวจคนใดทำผิดกฎหมายชัดเจนแล้วเป็นความผิดร้ายแรง
ยาเนี่ยเป็นเรื่องร้ายแรงเพราะถ้ายาเสพติดมีโทษประหารชีวิต
ถ้าเราปล่อยตำรวจพวกนี้ไว้ในราชการเนี่ยเขาก็อาจจะไปกันแกล้งประชาชนได้
ถ้าตำรวจคิดว่านายศักดิ์ชัยกันแกล้งนะเรื่องยัดยาเรียกตังค์เนี่ยก็พิสูจน์ความจริงสิครับ
ไปมอบตัวเมื่อสองสามวันแล้วเนี่ยก็เอาพยาหลักฐานหักล้างเลยให้จบเลยไง
พนักงานสอบสวนหรือปปชหรือปปทเนี่ยซึ่งมีหน้าที่ทำคดีทุจริตเนี่ยนะครับ

คราวนี้ตำรวจทั้งหกคนเนี่ยที่ไปมอบตัวยังไม่ได้ให้การเลยไง
ตำรวจตำรวจทั้งหกคนถ้าคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ก็หาพยานหลักฐานหักล้างก็จบเลย
นายเดชาก็แนะนำประชาชนแบบนี้นะคะว่าถ้าถูกกระทำจากตำรวจนะคะ
ถ้าจะถามว่าสู้คดีมันยากไหมก็อาจจะยากพอสมควร
แต่ถ้าเป็นผู้ถูกกระทำจริงก็ต้องพยายามเก็บรวบรวมหลักฐานให้ได้มากที่สุด
สิ่งสำคัญก็คือเวลาที่ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีไปแล้วเนี่ย
เขาจะมีกำลังในการที่จะต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมของตัวเองขนาดไหนนะ
ถ้าท่านไม่มีเรื่องของทุนรอนอะไรเลยอย่าลืมนะครับกระทรวงยุติธรรมเขามีกองทุนตรงนี้อยู่นะ
ท่านต้องร้องนะฮะไม่อย่างนั้นเนี่ย ตายเลยนะ ติดคุกกันยุ่งเลยนะครับ